อีกสาวคนนึงก็แซ่บพริกยกสวนเหมือนกัน
เพราะว่าโฟสกลรัฐเนี่ยเธอออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าที่ไปจับไมค์ร้องเพลงกับคู่หูดูโออย่างมดณปภัสบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งมีชาวเน็ตหลายคนเข้าไปแซวบอกว่าโอ๊ยเขาจะตบกันกลางเวทีหรือเปล่า

มดก่อนที่เราจะแบบรับงานเราไม่มีอะไรคาใจกันเนอะ

เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่ามันมีอะไรวะ
เราก็เลยเคลียร์ใจกับเขาก่อนว่า

บอกไม่มีมึงคิดมากไป

ก็ต้องคุยแล้วเขาก็เลยว่าเขาก็ขอโทษเหมือนกันเด็กอะ

จะมีลูกมีผัวอยู่แล้วคือไม่มานั่งน้อยใจอะไร

เคลียร์นะคะส่วนอีกหนึ่งสาวก็คือ
โฟกัสจีรกุลก็เป็นคนตรงเหมือนกัน

แน็กชาลีกับคลิปเล่นกับสุนัขล่าสุดอะ
เอาง่ายเลยแน็กไปจิ้มอะไรที่หมา

ยอดวิวเป็นแสนคุณงานนี้โฟกัสก็เลยบอกว่า

ใช่คือนางเป็นแนวนี้อยู่แล้วเหรอคะหรือว่า

เป็นคนบ้าคนบ้า แน็กก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
คือหนูคิดว่าหนูเป็นคนติดพอสมควรนะ
ถ้าเจอแน็กนี่คือแบบโหไม่ไหวเลยอะ

อะไรอย่างเงี้ยเพราะแน็กมันบังคับค่ะ
บังคับร้องให้ฟังทั้งวันเลยค่ะ